ผมค่อยไล่เหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ
ดิวคือคนเสื้อขาวใช่ไหมครับ

วันนั้น ดิว ออกมาเล่นสงกราน

ในภาพในเซเว่นคือตอนสองทุ่มหนึ่งนาทีก็คือสองทุ่มแหละครับ
ทุ่มหนึ่งนาที เอาตามแบบเวลาเป๊ะของกล้องวงจรปิดเลย ครับ ครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่น้องเด็กผู้ชายวัยสิบสี่ปีที่ถูกแทงที่ถนนเข้าสาร
แถวซอยรามบุตรีเนี่ยตอนนั้นกี่โมงครับทนายบุญมี อ่า

ทุ่มหนึ่งนาทีเหมือนกัน ห่างกันเจ็ดกิโล นี่คือหลักฐานที่ ที่ดิวบอกว่า
เอาไปให้พนักงานสอบสวนแล้ว ถูกต้องครับ ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาไล่เรื่องหลักฐานตรงนี้นะฮะ ครับ
พอวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยจ่ายเงินซื้อของซื้อของอะไรเสร็จเรียบร้อย
ดิวไปไหนต่อครับ ก็คือก็เล่นเล่นน้ำบริเวณนั้นสักพักหนึ่ง
ก็คือก็มีความตั้งใจจะไปถนนข้าวสาร
ก็คือรอเพื่อนรวมตัวกันขับรถกันไปแต่ไปไม่ถึงเพราะว่า
ตอนนั้นมีตำรวจตั้งด่านอยู่บริเวณนั้นเยอะ ก็คือผมไปถึงแค่ตรงป้อมพระสุเมน
ผมก็กลับเพราะว่าพวกผมขับรถแต่งไปคือเหมือนดัดแปลงสภาพรถ
จักรยานยนต์ ครับมันก็สุ่มเสี่ยงต่อการถูกจับ ก็เลยกลับ ครับ
กลับเลย ประมาณกี่โมงครับตอนนั้น ครับ ก็ก็กลับครับ
ประมาณสามทุ่มแล้วครับ สามทุ่มสิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ ก็คือก็อยู่กับเพื่อน หลังจากนั้นดิวไปไหนต่อครับ
ก็ที่ไปด้วยกันนะครับอยู่เล่นกันทั้งคืนนั่งคุยนั่งเล่น
เล่นเกมครับ ถูกจับวันที่สิบเจ็ดเมษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วมาถูกจับวันไหนฮะ
อีกสองวันต่อมา เกิดอะไรขึ้นวันนั้นทำไมถึงถูกจับ ครับผม
อืมที่ถนนข้าวสาร อ่าคือผมผมอะเคยเห็นการแชร์อยู่แล้ว แชร์ข่าวใช่ไหมฮะ
อ่าผมก็เออก็คือเหมือนแบบว่าเราก็ก็เห็นว่าเป็นข่าวนี้ ครับ
แต่ผมไม่คิดว่าผมจะต้องมาถูกจับในในเรื่องนี้เพราะผมก็ไม่รู้จักกับผู้ตายเลย
ไม่รู้จักใครเลย ครับ เราเห็นข่าวนี้ เห็นเขาแชร์แชร์กันเพราะมันเป็นข่าวดังในช่วงเวลานั้น
ครับผม แล้วเห็นบอกมีเพื่อนมาบอกกับกับดิวอะครับ ครับใช่ครับ
มีมีคนมาบอกว่า เฮ้ยตอนเนี้ย มีคนคิดว่าเขาว่ามึงอะ
ไปฆ่าเขานะ ผมก็เลยบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไง
อยู่ที่ก็คือผมก็อยู่กับเพื่อน ที่เป็นกลุ่มเดียวกัน ครับ อืม
ไม่ได้ไปฆ่า เนี่ยก็คือผมก็บริสุทธิ์ใจ
เพราะว่าผมก็มีพยานก็คือพวกเพื่อนผมกันเองอ่า
ก็คือพวกพวกเพื่อนกันก็พร้อมที่จะยืนยัน ว่าผมไม่ได้ไปทำ
นายบุญมีครับตอนนั้นทำไมทำไมถึงมีเพื่อนของดิวเข้ามาบอกว่า
ดิวรู้เปล่าข่าวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นดิวนะไปแทงเขาตายเนี่ย
ก็คือในในช่วงที่นะครับเกิดเหตุใหม่นะครับ ครับ
ก็จะมีนักข่าวหรืออะไรก็อาจจะมีสายข่าวจากตำรวจนั่นแหละครับว่า
อ่าผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นใคร และอาจจะมีเอ่อ ครับ
ประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุเขาอาจจะอาจจะรู้ตัวคนกระทำความผิดหรือ
คิดว่าน้องเป็นคนกระทำความผิดอาจจะมีการให้ข้อมูลให้ข่าวสารตรงนั้นมา
ทำให้ตำรวจเนี่ยมีการออกหมายจับน้องเขาหรือเอาเสนอข่าวมาว่าเป็นชื่อน้องเขา
มีคนไปชี้ตัว แล้วก็ ข่าวที่ออกมาคือชื่อ ใช่ครับ ชื่อน้องเขา
นามสกุลชัดเจนครับ ถูกต้องครับชื่อนามสกุลชัดเจนเลย
ชื่อทีปกรณ์แล้วก็มีนามสกุลชัดเจนเลย ถูกต้องครับ
เพียงแต่ว่าใบหน้าในข่าวเนี่ย เขาอาจจะคาดน่งคาดหน้าหรือว่าใส่
พอตอนนั้นก็เป็นเยาวชน ออกสื่อเนี่ย เป็นเยาวชน
ยังไงก็ต้อง เขาก็จะบังปิดบังใบหน้าไว้
แต่เพื่อนเห็นชื่อเห็นนามสกุลมาบอกดิวว่าดิวข่าวนี้เนี่ยเขาบอกว่าดิวนะ
เป็นคนไปฆ่าดิวก็บอกไม่ใช่หรอกจะเป็นไปได้ยังไง
ผมไม่รู้จักอะไรเลยผมไม่ได้ก่อเหตุด้วย ครับ
สิบเจ็ดเมษายนแล้ววันนั้นยังไงต่อครับตอนที่ตำรวจมา
กี่โมงตำรวจมาช่วงกลางคืนครับคือวันนั้นแหละครับ
เจ้าของคดีสนชนะสงครามเขาก็มาหาเรา ครับ
อืม ก็คือถามวัยรุ่นแถวนั้น ก็คือดันไปเจอรุ่นพี่ผมพอดี

รุ่นพี่ผมก็เลยพามาพามาหาผมที่จรรย์เจ็ดห้าท้ายซอยครับ
ตำรวจก็มา
คือการจับกุมตรงนี้ไม่มีการ

เดี๋ยวไปคุยกับพี่ที่โรงพักหน่อย
ครับ เพราะผมไม่ได้ฆ่า

ไปด้วยคดีอะไรอะไรยังไงบอกไหมครับ

ก็บอกว่าให้แบบเชิญไปคุยที่โรงพัก

ก็คือไม่มีหมายอะไรให้ไม่มี
ให้ผมติดต่อผู้ปกครองก่อนเลยไม่มี

คือตอนนั้นผมก็บริสุทธิ์ใจผมก็เลยไป เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป